ดาห์แบบนี้นะคะครอบครัวของคุณณเดชน์ค่ะ

เดี๋ยวพาไปดูนะคะ กิจกรรมต่างๆ มากมาย รวมไปถึงแฟชั่นเด็ดๆ จากพ่อแบรี่คนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าทริปนี้นะคะ ถึงแม้ว่าไม่มีน้องยาย่านะคะ แต่ว่าความหล่อความเข้มนี่นะคะ คนที่จูงมือ
คุณแม่นั่นเองค่ะนี่นะคะทริปนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ไร้เงาน้องยาย่าค่ะ แต่ถึงอย่างไรพี่แบร์ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะ
สภาพธรรมชาติมันสมบูรณ์หลายทุกที่นะแล้วก็อากาศดีด้วยบรรยากาศดีด้วยนะ
เก่งจริงนะคุณผู้ชมไปดูแฟชั่นการแต่งตัวของพ่อพระเอกสายมุ้งมิ้งนะคะ
เรียกว่าให้เข้ากับบรรยากาศไปทะเลนี่นะจ๊ะมาเลยนะจ๊ะ
ลายดอกต้องมานะคะเสื้อลายไม่เท่าไหร่แต่ความสนของพี่แวนเนี่ยทำเอาแฟนๆอดขำไม่ได้
เอาจริงพี่แกจะถ่ายรูปปกติก็ไม่ได้นะคะต้องปีนป่ายขึ้นไปแบบนี้ค่ะ
ทำนองว่าหลายคนเคยเตือนเรื่องขึ้นที่สูงแต่เจ้าตัวก็พร้อมเสี่ยง
ได้รู้ซึ้งแล้วว่าเสี่ยงจริงเพราะตอนลงมามันลำบากมาก
สร้างสีสันให้กับเพื่อนพ้องในวงการไม่ใช่น้อยค่ะ
และแฟชั่นพี่แบร์ยังไม่หมดเท่านั้นนี่ตอนเย็นเป็นไงล่ะคะ ชุดนี้เออ
มันคงจะอากาศหนาวแล้วคุณผู้ชม พกพาเล่นเป็นหนูน้อยหมวกแดงค่ะ
ไม่รู้ว่าได้ความมุ้งมิ้งมาจากน้องยายาหรือเปล่านะคะ
เรียกว่าน่ารักจริงนะคะแม่นะ
ก็แอบรอดูอยู่เหมือนกันนะคะว่าน้องยายาที่แม้ว่าจะไม่ได้มาด้วย
แต่ก็เหมือนไม่เคยจะหายไปไหนเลยนะคะนี่โพกผมเหมือนกันไปเลย
เอาเป็นว่าทริปหน้าขอให้เป็นพี่ณเดชน์แล้วก็น้องยายาด้วยนะคะ
แฟนคลับจะได้รอกดไลค์กดเลิฟกันนะจ๊ะ